อาจารย์สุภาพคลี่ขจายวันนี้จะพูดถึงเรื่องของปัญหาทางสังคม
ปัญหาคนที่อาศัยอยู่ใกล้กันอย่างปัญหาเพื่อนบ้าน
หรือปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งการขัดใจกันการไม่ชอบพอกัน
จนเกิดเป็นปัญหาต่างที่เป็นข่าวเป็นคราวในสังคมนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ สวัสดีค่ะ ครับคุณครับคุณน้ำแข็งครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ ค่ะอนุญาตโฟนอินมาทางเสียงนะฮะ ครับ ค่ะ
มีแฟนรายการขีดเส้นใต้คนหนึ่งมาหาผมที่ไทยรัฐวันก่อน ครับ ครับ อืม
เขาบอกว่าอยากให้ผมหยิบเอาเรื่องหนึ่งมาพูดคุย
เพื่อจะนำไปสู่ ไปสู่ว่าจะหาทางออกกันยังไง
เพราะว่าปัญหามันเริ่มลุกลามมากขึ้นทุกวัน
คือเรื่องเพื่อนบ้านทะเลาะกัน เพราะปัญหานั่นปัญหานี้
และกลายเป็นปัญหาถึงขั้นทำร้ายกันฆ่ากันก็มีมากแล้ว
โดยเฉพาะปัญหาของของชนชั้นกลางที่อยู่บ้านจัดสรร
คือบ้านจัดสรรคนชั้นกลางเนี่ยต้องรู้เลยนะครับว่า
โดยเฉพาะบ้านจัดสรรรุ่นเก่าๆจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกัน
คือหนึ่ง ถนนเนี่ยแคบ รุ่นใหม่เนี่ยถนนจะกว้าง
แต่รุ่นเก่าถนนแคบไม่ถึงสี่เมตร สองลักษณะของบ้านเนี่ย
บ้านจัดสรรคนชั้นกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะมีที่จอดรถเตรียมไว้ให้เพียงคันเดียว
ตอนไปซื้ออยู่กันใหม่ๆเนี่ยก็อยู่ได้มีรถคันเดียวใช้ร่วมกัน
แต่ต่อมาพอ พอมีฐานะมากขึ้น มีลูกมีความจำเป็นมากขึ้น
รถก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองคันสามคันลูกโตขึ้นมาลูกก็มีรถ
ลูกมีรถ ก็ต้องหาที่จอด ไอ้ที่จอดในบ้านไม่พอก็ต้องจอดนอกบ้าน
เมื่อมาจอดนอกบ้านถ้าบ้านตรงกันข้ามบ้านข้าง
เขามีรถคันเดียวเขาจอดในโรงรถเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ว่าถ้าบ้านตรงกันข้าม รถเพิ่มขึ้นมาสองคันสามคันขึ้นมาบ้าง
ปัญหาเกิดทันทีเพราะ ต่างคนต่างก็จะจอดหน้าบ้าน
แล้วถ้าต่างคนต่างจอดหน้าบ้านแล้วถนนแคบ
รถคันอื่นก็ผ่านไม่ได้ ยิ่งถ้าเวลา บ้าน
บ้านไหนมีแขกมาบ้าน มีแขกมาหลายคน รถมาหลายคัน
อันนี้จะเดือดร้อนเพื่อนบ้านหนักเข้าไปอีก ก็คือว่าเขาเข้าออกบ้านไม่ได้
สภาพแบบนี้ มันจะ
สะสม พอนานวันเข้าก็ เพื่อนบ้านที่เคยรักใคร่ชอบพอกันก็เริ่มจะ
เริ่มจะกินใจกันก็เพราะเรื่องจอดรถนี่
คำเมนต์กันก็เรื่องจอดรถนี่แหละ สุดท้ายขึ้นมา
ที่เคยคบหาสมาคมกันแลกข้าวแลกแกงกันก็ถึงขั้นทะเลาะกัน
และก็เป็นศัตรูกัน ขึ้นโรงพักกันก็เคยเห็นเป็นข่าวมาแล้วหลายราย
เนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้ทั้งนั้นน่ะ ฉะนั้นสุดท้ายขึ้นมา
สังคมสิ่งแวดล้อมรอบบ้าน ของคนชั้นกลางที่อยู่ในบ้านจัดสรร
มันจะเริ่มอึดอัดขัดใจกันเพราะเรื่องจอดรถเป็นสาเหตุ อ่า
อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเคย ออกมาเดินเล่นนอกบ้าน เอาลูกเอาหลานมาเดินเล่นกัน
พอทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่อยากไม่มีบรรยากาศนั้น
เพราะไม่อยากเห็นหน้ากัน เรื่องนี้ไม่ใช่อาจจะมองเป็นเรื่องเล็ก
แต่ว่ามันจะทำให้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันของสังคมเมือง มันเปราะบางและอ่อนแอ
ไม่เหมือนกับสังคมชนบท ต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงไหนก็รู้จักกันหมดทั้งหมู่บ้าน
นับพี่นับน้องพึ่งพาอาศัยกันเกื้อกูลกัน แต่ว่า สังคม สังคมเมือง
สังคมหมู่บ้านจัดสรร กำลังเป็นปัญหากันหมดเวลานี้
แฟนรายการท่านเนี้ยท่านก็มีข้อเสนอแนะท่านบอกลองโยนปัญหาขึ้นมาดู
ลองหาทางแก้ดูเผื่อว่าให้ผมช่วย ลองเสนอความคิดดูว่าจะแก้ได้ไหม
ความคิดที่ว่านี้ แฟนรายการท่านนี้ท่านเสนอให้
ให้ออกเป็นกฎหมายเหมือนกับในต่างประเทศที่หลายประเทศเขาเขามีแล้ว
ก็คือว่า ใครจะซื้อรถ จะต้องโชว์ว่าคนนั้นเนี่ยมีที่จอดรถ
มีที่จอดรถเป็นส่วนตัวของตัวเอง ซื้อรถมาแล้ว จอดตรงไหน
ต้องโชว์ให้ดู ใครที่ไม่มีที่จอดรถเป็นของตัวเอง

สมมุติถ้าอย่างนี้ก็หมายถึงว่าบ้านจัดสรรที่มีที่จอดรถอยู่คันเดียวหรือสองคัน
คุณจะซื้อรถคันที่สามคันที่สี่เพิ่มขึ้นมาไม่ได้
ถ้าโรงรถมีที่จอดรถคันเดียว ก็มีรถได้คันเดียว
ถ้าโรงรถมีที่จอดรถสองคันก็ซื้อได้สองคัน
ซื้อแล้วที่เอาไปจอดไว้หน้าบ้านที่สาธารณะและเป็นปัญหากับคนอื่นเนี่ยไม่อนุญาตให้ซื้อ
อันนี้ อันนี้เป็นข้อเสนอ เขาก็ยกตัวอย่างวันนี้ นอกจากรถรถในบ้านจัดสรรแล้วเนี่ยนะ
สังเกตดูเถอะ พวกที่มีรถบัสรถทัวร์รถตู้ ไม่มีที่จอดรถของตัวเอง
แล้วไม่เช่าที่จอดด้วยนะ แต่ไปลักลอบจอดมั่วซั่วไปหมดเวลานี้
ผมฟังไอเดียแล้วผมก็ตอบตอบคนที่เขามามาคุยกับผมว่า
ไอเดียดีในต่างประเทศเนี่ยมีมาก่อนแล้วก็ได้ผลดีนะ
แต่สำหรับบ้านเราเนี่ย ผมว่าคงยาก มันจะต้องเจอการประท้วงวุ่นวาย
พอๆกับครั้งหนึ่งเราเคยออกกฎหมายห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
สุดท้ายขึ้นมาก็ยกเลิก แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้
ให้ไอเดียนี้ศูนย์เปล่า เพียงแต่ยกหยิบยกขึ้นมาว่า
ถ้าสังคมในหมู่บ้านจัดสรรมีปัญหากันมาก
ปล่อยปัญหาไว้อย่างนี้ ปัญหาการอยู่ร่วมกันของสังคมเมือง
สังคมหมู่บ้านจัดสรร ก็ยิ่งนับวันยิ่งย่ำแย่
อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ข่าวเพื่อนบ้านขับรถพุ่งชนกัน
ถึงขนาดต้องถึงตาย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สาเหตุ
มาจากการจอดรถขวางหน้าบ้านกัน แต่มันก็เป็นภาพสะท้อน
เป็นอุทาหรณ์ที่ทำให้ข้อคิดอะไรเยอะ คนหนึ่ง
เสียชีวิตไปง่ายๆ ทิ้งครอบครัวลูกเมีย
ไว้ให้ต่อสู้ชีวิตตามลำพัง อีกคนหนึ่งติดคุก
ก็ทิ้งลูกเมียให้ลำบากอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
สุดท้ายตัวเองก็ต้องก็ต้องที่บอกว่าจะไปตายในคุก
เหตุผลเพราะว่ามีอารมณ์ข้างแค้นผสมกับอารมณ์ชั่ววูบ
ฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องที่หยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่
ที่นับวันจะเป็นปัญหา แล้วไหนจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนบ้าน
ตั้งวงกงเหล่าสังสรรค์รบกวนเวลาหลับนอนเพื่อนบ้าน
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นปัญหาที่ผมคิดว่า
หน่วยงานไหนก็ไปแก้ไขอะไรไม่ได้ นอกจากเพื่อนบ้านจะแก้ปัญหากันเอง
ดีที่สุดคือ อยู่กันด้วยความเกรงใจ ถือคติคำพังเพยคนไทยโบราณที่ก็บอกว่า
เออเวลาจะทำอะไรเนี่ยเอาใจเขามาใส่ใจเรา
หรือถือคติว่า อ้าวเมื่อเราย้ายบ้านไม่ได้
ทำยังไงที่จะให้อยู่ร่วมกันได้โดยโดยไม่สร้างปัญหาแก่กัน
ถ้าเราย้ายบ้านไม่ได้ทำยังไงที่จะให้เพื่อนบ้านเรากับเราไม่มีปัญหากัน
ฉะนั้นวันนี้ก็ฝากข้อคิดจากข่าวเนี้ย ว่าลองดูสิครับว่า เราจะทำยังไงกัน
ก็ขอบคุณแฟนรายการที่เขา ที่เขามาหาและเขามาเสนอข้อคิด
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็ง
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนก็บ่นนะสังคมอยู่ยากความรุนแรงก็เกิดขึ้นเยอะนะครับอาจารย์นะ นะครับ ค่ะ
ใช่ครับมันถึงขนาดฆ่าแกล้งกันเนี่ย
มันมันผมว่าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะ ครับ ครับ

ที่ทั้งนำเรื่องราวที่คนสะท้อนปัญหานี้มา
แล้วก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็เหมือนเป็นการเตือนใจ
ให้คนเรารู้สึกแบบใจเย็นลงหน่อย
ใช่นึกถึงคำเมื่อก่อนที่เขาพูดว่ามีเพื่อนบ้านที่ดีเป็นรั้วบ้าน

ไม่ได้อยากอ่านข่าวเพื่อนบ้านทำร้ายกันทำร้ายกันบ่อยนะคะ